แม่พยายามเคลียร์แต่กลายเป็นว่าประเด็นเรื่องนี้นะคะ
คุณแม่บอกว่าเรื่องสามสิบล้านเป็นเรื่องสมมุติ
สนใจแต่ลูกไม่ได้สนใจเรื่องเงิน
แต่ว่าคนบันเทิงเองเขาก็ยังทำคลิปออกมา
โยงไปถึงเรื่องของอำนาจเงินกันไม่หยุดเลยทีเดียวอะค่ะ
กันนะช่วยกันแทบตาย แล้วทำไมคุณแม่ต้องมาพรากทุกคนต้องแยกย้ายหุบปาก เสียใจมากๆเป็นหมาเลยงานเนี้ย มันจบแล้วเข้าใจแล้ว ไม่มีและติดใจอะไร
เขากราบแล้วเขาโทษแล้วสามสิบล้านตกลงให้อภัย
อย่าเข้าใจว่าแม่เป็นกระสือ แต่เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
โอ้โหทำนองเพลงนี้คงจะรู้นะคะว่ามาจากเพลงอะไร

เนี่ยค่ะคุณชมพู่ก่อนบ่ายนักแสดงเนี่ยนะคะ
ขณะที่เธอในลิปซิงค์แล้วก็แปลงเนื้อเพลงเกี่ยวกับเงินสามสิบล้านนะคะ
ท่วงทำนองก็มาจากเพลงเงินมีไหม

ส่วนเนื้อแปลงเป็นอะไรคงจะชัดเจนกันไปแล้วครับ

กันนะคะแล้วก็มีการกินอาหารหมา

ถูกใจชาวเน็ตน่าดูสิบปีนี้ไปดูกันค่ะ
เพื่อนเขาทุ่มเท แต่แม่เขาทุ่มทิ้ง
ไม่ได้พูดถึงใคร แต่ฝากไว้คิด
แม่นี่ก็แรงไม่หยุดเหมือนกันคุณแท็กพารันยู
เอาล่ะจากดารานักแสดงมาดูความเห็นของคนวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
วงการเมืองขออภัยนี่คุณวันอยู่บำรุงนะคะ
สสกทมพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่า
คืนเกิดเหตุมีคนโทรมาหาแม่ให้ปิดข่าว
แม่บอกปิดไม่ได้นักข่าวมากันเต็มและแม่ก็ไม่กลัว
ตอนพบร่างแม่ไปดูรถ

ต่อมาแม่บอกมีหลักฐานแตงโมถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจก่อนเสียชีวิต
ผ่านไปไม่กี่วันคดียังไม่คืบแม่ให้อภัยละให้อภัยบางคนเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยแฮชแท็กนักแสดงเก่าอะนะปลอให้อภัยปอร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพราะเขากราบอย่างนั้นให้อภัยโรเบิร์ตเหมือนกันเพราะเขาเป็นเพื่อนกันกับปอ
ตั้งแต่เจอผู้ชายมาเขาสุภาพที่สุด
แม่ วงเล็บเสียงกระติก
ยังไม่หนำใจสสวันยังโพสต์ใต้คอมเมนต์อีกว่า
ให้อภัยปอร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพราะเขากราบอย่างนั้น
ให้อภัยโรเบิร์ตเหมือนกันเพราะเขาเป็นเพื่อนกันกับปอ
อ๋อก็คือข้อความเดียวกันนะคะสุดท้ายลงว่า
แม่ก็เป็นเสียงของคุณกระติกก่อนหน้านี้
ที่ตอนนี้เป็นประโยคฮิตเลยเหมือนกันนะคะ
นำมาให้เห็นกันจากหลายภาคส่วนหลาย